หนุ่มวัยรุ่นใจร้อนนะคะ
ไปรุมกระทืบคุณลุงรปภคุณลุงสุชาติ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

คุณผู้ชมดูตามกล้องวงจรปิดเลยค่ะสักพักหนึ่ง
ชายคนหนึ่งเสื้อดำชายคนหนึ่งเสื้อเทา
เดินมามือเปล่าบางคนก็เดินมากับไม้ค่ะ
มาเตะมาต่อยเอาไม้จะไปตีลุงอะค่ะ
ล่าสุดมีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้คือตำรวจไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
โจนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาชื่อเสียงเรียงนามก่อน
คนแรกคือนายนัทธวุฒิโฆษทองคำอายุยี่สิบแปดปี
คนที่สองค่ะคุณผู้ชมชื่อว่านายบอลนะคะ
ณัฐวุฒิ เหมือนกัน ชื่อเขา เหมือนกัน ชื่อจริง เหมือนกันสองคนนายบอลณัฐวุฒิเหมือนกัน เออ

ตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
แน่นอนนะคะพลังโซเชียลแชร์ออกไปเห็นหน้าค่าตาแบบนี้
แล้วสารเองก็อนุมัติออกหมายจับแล้วด้วย
รวมถึง ทนแรงกดดันจากสังคมไม่ไหวค่ะสุดท้ายนี่ค่ะเป็นภาพนี้นะคะ

มอบตัวกับตำรวจในที่สุดค่ะ
มอบตัวกับตำรวจสภคลองหลวงนะคะ
ณัฐวุฒิว่าไงไม่รู้ว่า ณัฐวุฒิคนไหนนะ สอง ณัฐวุฒิว่าไง
สองณัฐวุฒิ บอกว่า ขอโทษ ยอมรับผิดยอมรับผิดทุกอย่าง ทั้งสองคนแหละฮะ
เพราะอะไรเพราะว่าขาดสติ ใจร้อนครับ

ส่วนทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่ายังไงค่ะ
อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลนะคะเป็นรองอธิการบดี
ฝ่ายกิจการนิสิตของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เมื่อวานนี้ก็บอกแหละค่ะย้ำเตือนกันตลอด
ท่านบอกว่าที่กำชับกำชาย้ำกันเหลือเกินว่า
ต้องสวมใส่หมวกกันน็อกทั้งคนขี่คนซ้อน
เพราะอดีตเคยเกิดเหตุนักศึกษาตกจากรถ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะฉะนั้นแล้ว
หลังจากนั้นแหมก็เลยมีมาตรการ ขับ ครับ
ขี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อความปลอดภัยของนักศึกษานั่นเอง
เพราะว่าวินรถจักรยานยนต์ที่รับนักศึกษา
คือมีทั้งวินภายในมหาวิทยาลัย
แล้วก็วินภายนอกที่สามารถผ่านเข้ามา

ทางอาจารย์เองเขาก็เลยอยากให้มีความปลอดภัยแบบเต็มร้อย ใช่